ร้องได้ให้ล้าน

คู่ใจนักช็อปคู่คิดร้านค้า

ปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้

อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ท่านเคารพสิทธิ์ของไทย
ต่อได้อีกนานคุณ
สยามใจบุญ ยังยิ้มเสมอ เป็นยังไงพี่ปาด เป็น
เป็นยังไง ร้องไห้ทำไม

แม่ยืนหยัดอยู่ได้ยังไง
ทำผมเสียน้ำตาไปด้วยเลย
ก็นับถือน้ำใจของคุณปัดนะครับ

ได้เห็นคุณปัดร้องเป็นครั้งสุดท้าย

ก็สู้เต็มที่ร้องเต็มที่
ไม่เหมือนกับคนที่เป็นโรคร้ายเลยนะฮะ
น่าจะเป็นกำลังใจให้กับคนที่

แล้วเรารู้แล้วว่ามันจะดับเมื่อไหร่

พี่รับมือกับความรู้สึกตรงนี้ได้ไง

ค่ะแรกเลยคือว่าต้องยอมรับ

คือมันเกิดขึ้นมาก็ต้องยอมรับมันให้ได้

ความหวังก็สำคัญค่ะ

คือถ้าเราไม่ตาย

ก็มาถึงเพลงที่หนึ่งนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณปัดร้องไปแล้วนะครับคุณผู้ชม

คุณปัดร้อง
ได้ครับ
ล้าน ร้องได้
พี่ผัดอยากนั่งไหม
ไม่เป็นไร

จริงแล้วพี่ก็ไม่ได้อยากยืนหรอกแต่นั่งไม่ได้
พอนั่งปุ๊บมันก็จะซุดไปกว่านี้
งั้นพี่คะพี่ฟังสิ่งนี้เพื่อแอคทีฟนะคะ

สยามเมืองยิ้มนะครับของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์

หมื่นบาทนี่สำคัญยังไงคะพี่ปัด
ถ้าเปรียบตอนนี้พี่ว่ามันมันเหมือนหนึ่งแสนเลย
เพราะว่าอะไรคะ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

ใช้วิธี นั่งแล้ว งีบสิบนาที คืนหนึ่งแล้วไอยาว ตอนเช้าได้อีกประมาณสิบนาทีหมายความว่าหนึ่งคืนพี่ปัดจะนอนได้ยี่สิบนาที และยังรื่นเริงอยู่ได้แบบนี้นะคุณผู้ชม นอน ไม่ได้ ฮะพี่ปัดแล้วเวลาไปพบคุณหมอ ค่าใช้จ่ายเป็นไงคะ ครับ เออยังไง จริงๆมันฟรี แต่ค่าเดินทาง
ใหม่ใหม่มันมีก็หมดตรงค่าเดินทางนี่แหละ ก็หนักเข้าหนักเข้าก็เริ่มมอง
ยังไงก็เริ่ม พอคุณหมอนัด ไม่ไปแล้ว
บอกตัวเองไม่ไปแล้วงวดเนี้ย พออีกหมอหนึ่งดูดูที่ตัวอาการตัวเอง ค่ะ
เจ็บเปล่าวะ เฮ้ยยังรับได้ว่ะก็ไม่ไปละ ค่ะ
ปัดเคยใช้วิธีการรักษากินยาอะไรมาแล้วบ้างหมอแสงไปลองไหม

เชื่อแต่ไม่ไป เท่าที่ดูมะเร็ง เพราะว่า
มันหลายพัน พี่เอาเวลาไปตรงนั้นน่ะ สู้กับว่า

เพราะไม่งั้นตรงนั้นรอคิวยาวทั้งวี่ทั้งวันสามวันบางที
คือพี่ปัดหมายความว่าพี่ปัดไม่อยากเอาเวลาที่เหลือทั้งหมด
ตะเวนหายาแล้วอยากเอาเวลาที่เหลือทั้งหมด
เพื่อเขาทั้งสองคนนี้ใช่ไหมอยากทำตรงนี้มากกว่าใช่ไหม
เทเวลาทั้งหมดให้เขาสองคนนี้ใช่ไหม
นั่นคือสิ่งที่ความหมายของพี่ปัดฮะ

เราจะเริ่มแข่งขันเพลงที่สองกันค่ะมูลค่าสองหมื่นบาทค่ะพี่ปัด
พร้อมสามตัวช่วยที่พี่มีอยู่นะคะ
มาถึงเพลงที่สองนะครับเพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาทนะ
พร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สอง มาเลยครับ
โอ้โห เพลงเร็วมากค่ะ
เป็นยังไงคะเพลงนี้พี่ปัด
ก็เคยฟังเคยร้องอยู่แต่น่าจะสามปีที่แล้ว
เราจะพยุงมันไปได้ไหมเนี่ยด้วยบอดี้เรา
ด้วยความเร็วของเพลงด้วยร้องนานแล้วด้วย
วอร์มนะวอร์มนะ ซ้อมไว้จักหน่อยจ้า ซ้อมไว้จักหน่อยเด้อ
ตอนนี้คุณปัดมีอยู่แล้วนะครับหนึ่งหมื่นบาทในเพลงที่หนึ่ง
นี่คือเพลงที่สองที่จะต้องสู้ต่อถ้าอยากจะหยุด กลัวพลาดก็ได้ครับได้หนึ่งหมื่น
แต่มันอาจจะน้อยไปหรือเปล่านะครับเพราะตั้งเป้าไว้แปดหมื่นบาท
ก็สู้ต่อได้ครับก็มีสิทธิ์เสี่ยงเหมือนกันนะครับ
เพราะถ้าร้องผิดหนึ่งหมื่นที่มีอยู่เหลือห้าพันแต่ถ้าทำได้ก็ได้สองหมื่น
ตัวช่วยก็ยังอยู่ยังไม่ได้ใช้เลยเพราะฉะนั้นคุณปัดก็ตัดสินใจให้ดีนะครับ
ตอนนี้ก็ตอบพวกเรามาเลยครับฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่
มูลค่าสองหมื่นบาทคุณปัดครับจะสู้หรือจะหยุดครับ

ทั้งหมดหกแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
ในเพลงนี้คุณปัดจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เดี๋ยวจะร้องเพลงนะเพลงนี้สองหมื่นเชียว
พูดให้กำลังใจอวยพรพี่ปัดเขาหน่อย

พระคุณเจ้าจังคุ้มครองลูกผู้ขาย
ตลอดรอดฟังให้ร้องขึ้นน้ำไหลไฟสว่างแล้วลูก

จ้ะ ซอยคนเก่งนะ ร้องให้รอดปลอดภัย

ตามเนื้อเพลงทั้งหมดนะครับ

เพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สอง
เพลง มาครับ สู้จ้ะ แล้วพี่ก็ลืมพี่ก็ลืมโนรารู้จักสาวโนราสาวโนรา
ลอยใจ อยู่ดงสายเดียวก็เกี่ยวเอวลอยทิ้งให้
ยายพี่จำที่ไม่จำสัญญา

หาเงินมาให้พอหนุ่มเมืองสะตอใหญ่นอเริ่ม
ญญา นุ่มตายเพราะว่าใจแข็ง

เหมือนดังหินผา วันนี้ใจกล่อนเมื่อเจอสาวโน
ทิ้งสาวโนราให้น้ำตาตกใน
น้องเจ็บหัวใจเจ็บหัวใจอย่างแรง
เมื่อพี่มาเปลี่ยนแปลงเสียแรง
ที่ไว้ใจยิ่งคิดยิ่งเศร้า

สาวโนราปักใต้ต้องพายสาวโนรา
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง